น้องใบตองว่ามีห้าตัวแต่ว่าชาวบ้านที่จังหวัดชนบุรีเนี่ย
เขาบอกเจองูมากันเยอะเลยเอากี่ตัวช่วยกันนับหน่อยค่ะ
วาย ตัวเบลอ เลยเออดู แล้ว ตัวใหญ่นะ เป็นงูหลามคุณผู้ชม มันมา บุกอุ้ยโอ้โห อยากจะร้องไห้ โอ้ อุ๊ยเห็นหัว โอ้โหเพียบ วาย โอ้ย
นี่ก็ตัวน้อยก็มี พอแล้วคุณลูกนับไม่ไหวอะไรแบบเนี้ย
งานนี้ก็ต้องบอกให้พี่อาสาสมัครกู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจับสัตว์เลื้อยคานและอสรพิษแหละมาช่วยหน่อยพี่
นะเขาเดินทางไปที่โรงงานเก่าค่ะอยู่จุดนี้แหละเลขที่สิบสี่ทับสามสิบหกหมู่หนึ่งตำบลหนองชากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี อ่า
เขาบอกว่า มีผู้ดูแลโรงงานเนี่ยเจอลูกงูหลามจำนวนมากใช้คำว่าจำนวนมากเพราะไม่รู้กี่ตัว
บอกว่าโอ้โหรีบมาด่วนเลยพี่เอาอุปกรณ์มาด้วยนะเจ้าหน้าที่มาถึงนะฮะไม่รอช้า เอาอุปกรณ์มาแล้วมาเจอลูกงูหลามความยาวแต่ละตัวประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
นับว่าได้ทั้งหมดยี่สิบสาม

ไปถามผู้ดูแลโรงงานหน่อยนะพี่สยามพุทธิตรีภูมิค่ะ
เขาบอกว่าลูกงูทั้งหมดเนี่ยนะ

แล้วก็เป็นคนจับมารวมเอาไว้ในตู้ปลา
คือไม่รู้จะเอาไว้ไหนเอาไว้ตู้ปลาแล้วกันจะได้ไปไหนไม่ได้

นั่นน่ะสิเมื่อกี้ตกใจว่าเขาเลี้ยงไว้ที่ไหนหรือเปล่าอะไรแบบนี้
จริงเขารวบรวมเอาไว้รอพี่กู้ภัยเขามาเก็บไป
แล้วเขาก็คิดว่าเออมันน่าจะมาจากคอกเดียวกัน
แต่จริงแล้วพี่สยามบอกมันมีมากกว่านี้นะ

แต่บางส่วนเนี่ยมันหนีทันน่ะน้องใบตองคุณชนะ
มันก็เลื้อยไปแล้วอะค่ะ ถูกอะไรอย่างนั้นเลยทีเดียว แล้วก่อนหน้านี้พี่เขาบอกว่า หลบหนีการจับกุม อืม
เคยเรียกพี่กู้ภัยมาจับงูแล้วนะแต่ว่ามากสุดก็ไม่เกินสิบตัว
ครั้งนี้นี่ ยี่สิบสาม ถือว่าทุบสถิติ Guinness Book World Record เลยล่ะ
เออมันยิ่งใหญ่เนอะ ดิฉันก็พูดไปเองอันนั้นไม่ขั้นขนาดนั้นนะคะ
แต่มันเยอะ เอาเป็นว่าทุบสถิติตลอดข่าวที่เคยอ่านมา
อะไรอย่างนั้นดีกว่า เยอะมากนะกู้ภัยเองก็บอกเหมือนกันว่า ยี่สิบสามตัว
ไม่เคยจับงูเยอะขนาดนี้มาก่อนครับอ่าถ้าจะพูดถึงนะก็อาจจะเคยจับงูใหญ่ๆอะตัวยาวๆอะ
แต่งูจำนวนมากแบบนี้ไม่เคยเหมือนกัน
ต้องไปดูรอบรอบใช่ไหม ใช่เขาก็เลยไปดูไงว่ารอบโรงงานเนี่ย
โพรงอะไรที่เป็นรังงูหรือเปล่าก็เห็นอยู่ว่าน่าจะมีความเป็นไปได้นะคะ
ก็รอตรวจสอบนะคะเพราะว่าช่วงนี้จับได้เยอะเหลือเกินนะคะ
บุกบ้านเรามาซุกตามที่ต่างเอาเป็นว่าเราก็ระแวดระวังกันให้ดีเนอะ
ทำความสะอาดบ้านช่องห้องหับเก็บข้าวให้ของให้เรียบร้อยแล้วกัน
สำคัญอย่าให้บ้านรกเพราะว่าถ้าบ้านรกมันจะเป็นที่ซุกของงู